เกิดกินเหล้า ขับรถได้ป่ะ?

กินเหล้าขับเรือ ไม่ได้ ไม่ได้ คือ

คนขับรถเนี่ยไม่ต้องคนขับเลย
ไอ้คนนั่งเนี่ยจะกินเหล้า

กฎหมายไม่ห้ามกฎหมายไม่ให้นะ
แต่อันนี้ไม่ได้ขับเรือ ไม่ได้ขับเรือ

ลอยไปตามน้ำแบบนี้

ลอยเรือ ไม่รู้

คุณลุงอะไรนะ ชื่อชื่อคุณลุงอะไรนะ คือนามสกุลเนี่ย สุราฤทธิ์ ศักดา
คือได้มาแต่เดิมหรือว่าเพิ่งมาเปลี่ยน นามสกุลเดิม แต่ที่แน่ๆอันนี้
ฤทธิ์สุรา ใช่นามสกุลสุราฤทธิ์แต่ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าฤทธิ์สุราจริง อ๋อ
เมาอะไรเนี่ยเมาเหล้า ชัดเจนไหมล่ะพี่ใช่ถูกต้องเออไม่ปฏิเสธ ด้วยนะครับ อ่าอ่า นี่นี่ไม่ต้องให้ใครดมพิสูจน์
แล้วไม่ต้องถามด้วยว่าเมาไหมบอกเลยแบบชัดเจนคุยกับตำรวจ
คือนอนแอดอยู่บนเรือแล้วก็ปล่อยให้เรือมันลอยมาตามน้ำแบบนี้ค่ะ
ตำรวจเนี่ยต้องไปจับมือดึงลุงขึ้นมาบนฝั่งนะคะ ซึ่งตำรวจเองหัวจะปวดนะ
ตำรวจสภเมืองอุทัยธานีก็ไปตรวจสอบหน่อยคุณลุงอะตอนแรกอะนะ
ขออภัยคุณผู้ชมคิดว่าตายแล้วนอนอยู่บนเรือแล้วเรือมันก็ลอยมาเนี่ย
อยู่ในแม่น้ำสแก่กรังตรงหน้าสารกลางจังหวัดนะคะทีนี้ที่ตอนแรกเห็นลุงนอนนิ่ง
แต่จู่ลุงลุกขึ้นมาตะโกนคนจะนอนไม่ได้เดือดร้อนใคร
เนี่ยแล้วก็ตะโกนบอกชื่อแบบที่คุณผู้ชม

ไม่แต่ระวังจะเดือดร้อนตัวแก เองไง เออ ตอน ถ้า อืม
ถ้าเรือมันพลิกไปเดือดร้อนกันล่ะ
ใช่ทีนี้ทำยังไงตำรวจก็ค่อยให้ลุงเนี่ย
เข้ามาที่ฝั่งใช่ไหมไปจูงลุงขึ้นจากริมตลิ่ง

ลุงจำไม่ได้ด้วยนะว่าที่นี่ที่ไหน

ไปตำรวจขึ้นไม่ได้ก็ไม่ต้องขึ้น กลับเรือบ้านผมอยู่ฝั่งโน้นนะ นี่ที่ไหนจะรู้เนี่ย
นี่สารกลางนะเนี่ย เอา มาไงที่นี่อะเนี่ยงงดิ ลุงมาจากไหนแน่ บ้านฉันอยู่ตรงไหนวะ อ้าวบ้านฉันอยู่ตรงไหน เอาละ นี่แหละ คือจำไม่ได้
แล้วอะแล้วตอนแรกคือเนี่ยตำรวจเอาลุงขึ้นมาไง แล้วลุงลุงแซวตำรวจด้วยนะ
ถ้าเกิดขึ้นมาไม่ได้ก็ไม่ต้องขึ้นแล้วเนี่ยเป็นตำรวจ
พอคุยไปคุยมาถึงรู้ว่าบ้านลุงอยู่หน้าวัดธรรมโสพิษ
หรือว่าวัดโค้งอยู่ห่างจากหน้าสารกลางจังหวัดไปสักสองโลได้
ต้องแจ้งให้ญาติมารับตัวแล้วก็ไม่ได้ดำเนินคดีลุงนะ
พี่สาวอะพี่สาวลุงมาพี่สาวลุงบอกว่าโห น้องเนี่ยนะเขาเคยเป็นช่างเจียระไนพลอย
ส่งประกวดได้ที่สี่ของประเทศใช่ไหม

เขาส่งกันหลายคนแต่ว่าเนี่ยลุงแกชอบดื่มเหล้า
แล้วที่เมาหนักอะแม่ก็นี่ไงก็ฟังใครเปิดทีวีช่องไหนก็บอกว่า
ดเหล้าเข้าพรรษางดเหล้าเข้าพรรษานี่ไม่ได้ดื่มมาเลยตลอดเข้าพรรษา
อันนี้ออกพรรษาแล้ว ออกพรรษาแล้วจัดเลย

ทดเหรอทดที่ไม่ได้ดื่มไปเหรอหรือยังไง
น่าจะมีดอกเบี้ยด้วย